มากันที่ข่าวแรกกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมก่อนที่ใบตองจะงอแงกันไปมากกว่านี้นะคะ
เร็วนี้เขาบอกว่ากำลังจะคัมแบ็คมาขึ้นเวทีอีกครั้ง
แต่ที่ล่าสุดค่ะเห็นชัดเจนมากเลย
หลังจากที่ออกสื่อไม่นานมานี้
คุณเพลียวกระชับโอ้โหไม่รู้ว่าไปใช้อะไรมาหรือเปล่า
น้ำหนักลดไปกว่า ยี่สิบ กิโลเลยทีเดียวค่ะ
ห่างหายจากวงการเพลงไปนานนะคะ
สำหรับอดีตนักร้องสาวน้อยมหัศจรรย์อมิตาทาทายังค่ะ
ซึ่งเธอก็เตรียมหวนกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้ง

หลังจากที่เขาหายไปทำหน้าที่ของภรรยา
แล้วก็คุณแม่ของลูกนะคะ
ก็ทำเอาแฟนคลับปลื้มปริ่มแบบสุดค่ะ

แต่คุณอย่างที่คุณแบบตกกระใจเมื่อกี้

ไม่รู้ว่าจะไฟเออร์ไฟเออร์ได้อีกหรือเปล่า

เออนะคะหุ่นนางลดลงไปเยอะมาก

ทาทาบอกว่าตอนนี้น้ำหนักลงไปมากกว่า ยี่สิบ กิโลแล้วค่ะ
ซึ่งก็เป็นผลมาจากการเลี้ยงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องเร
ที่เธอทุ่มเวลาให้ทั้งหมดเลย
แต่พอถามว่าจะมีคนต่อไปหรือเปล่า
เจ้าตัวก็แบ่งรับแบ่งสู้นิดนึงนะคะว่า
อยากมีแหละแต่ขอปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติก่อนดีกว่าค่ะ
ที่ต้องห่างลูกนะคะก็จิตตกเล็กน้อย

เพราะว่าเลี้ยงเลเข้ามาเองหกเดือนนะคะ
ก็ต้องกลับมาเพราะว่าแฟนๆก็เรียกร้อง
มากเลยใช่ ไหมคะ ยี่สิบกิโลเลย ยี่สิบสี่กิโลค่ะ
นี่คือจากผลจากการเลี้ยงเลอย่างเดียวเลยป่ะคะ เอ่

จริงแล้วตัวเองต้องบอกก่อนเลยว่าปั๊มนมเนี่ยก็มีผลมากเหมือนกัน
แล้วก็อีกอย่างคืออาหารการกิน
เพราะหนึ่งเนี่ยเวลาเรากินเวลาเราปั๊มนมให้ลูกเนี่ยเรากินอะไรเราก็ต้องระวัง
ห้ามเป็นของแสลงห้ามเป็นอะไรมันก็มันก็เลยเป็นผลพลอยได้มาด้วย
มีพี่เลี้ยงมาเพิ่งมีมาค่ะเพิ่งมีมาเดือนเดียว
เลี้ยงก็มาเก้าโมงกลับห้าโมงเย็น
ฉะนั้นรอบดึกคือทากับหมอโดยตรง เลยเป็นแบบนี้ค่ะ
อยากอยากมีคนที่สองต่อไหมคะพี่นา

อยากมีค่ะยังไงก็อยากมีน้องให้เร
แต่ก็อยู่ที่โชคชะตาด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าตัวตัวไทยเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าโชคดีมากที่ ติด เรย์เนี่ยติดเอง

คนที่สองเราก็อยากจะให้เป็นธรรมชาติเหมือนกัน
วันก่อนเพิ่งดูคลิปคุณทาทากระเตงน้องเรย์เนี่ยไปดูปลาครับ
อุ้มอย่างนี้แล้วเอาลูกหย่อนอย่างนี้
แต่คุณทาทาเขาแบบดูสวยสดใสขึ้นจริงนะ
จากที่แบบคลอดน้องแล้วก็ดูแข็งแรงมากขึ้น
เลี้ยงลูกให้นมลูก ลองมีลูกดูแล้วจะรู้ว่าเหนื่อยจริงนะ